เตือนหน่อยสำหรับคนที่ขับมอเตอร์ไซค์และเป็นข่าวแว้นชอบซิ่งนะคุณผู้ชม
ถ้าประมาทถ้าขับขี่ไม่ดีบนท้องถนนคุณจะต้องเจอบทลงโทษแบบนี้
เอ่อ
เป็นไงล่ะคุณชิสาครับทำไมก็ต้องไปทำแบบนั้นนะฮะ
ทำผิดกฎจราจรก็ต้องรับโทษไปสิคะ
ทำผิดเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ก็ต้องอุ้มมอเตอร์ไซค์เดินอ้อมเกาะกลาง

ไปนะแล้วก็วิ่งอ้อมข้ามรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ด้วย

คลิปนี้นะคะโพสต์โดยเฟซบุ๊คสถานีตำรวจภูทรบ่อผุด
ระบุข้อความด้วยว่าน้องสาวชอบพี่เบามั่งไหม

อีสานปนใต้เอาอย่างนี้ละกัน

ตำรวจ โพสต์เอาไว้ อืม
เออเขาก็เตือนกันแหละแบบหยอกน่ารักแล้วก็เตือนด้วยความหวังดี
ชาวเน็ตเห็นก็มาแสดงความคิดเห็นมากมาย
บอกว่าเป็นการลงโทษแบบละมุนละม่อม

พูดคุยกับร้อยตำรวจเอกโสพลมากสุวรรณ
รองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูทรบพุธ

ตำรวจจราจรออกตรวจสอบการสัญจรบริเวณสายรอบเกาะหน้าบิ๊กซี
เจอวัยรุ่นสองคนอายุสิบแปดสิบเก้าปีค่ะ
ขับมอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขับแบบสนุกสนาน
แล้วสภาพรถแบบนี้เขาเรียกว่าไงคะ
ดัดแปลงไม่รู้จะแปลงยังไงแล้วอีก ถูก ตัดแต่งแต่งซิ่งอะ
แล้วขับกันแบบเพลิดเพลินสนุกสนานบางทีก็ก้มตัวหมอบตัวพยายามยกล้อ
คือเรียกง่ายว่าขับด้วยความคึกขนอง
ตำรวจก็เรียกให้หยุดแล้วก็พาตัวมาที่ป้อมตำรวจนะคะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชม ตำรวจบอกว่า สงสัยว่าตรงจุดที่ให้วัยรุ่นทั้งสองคนวิ่งเนี่ย
อันตรายหรือเปล่าคือบางคนเขาสงสัยไง
ด้านตำรวจยืนยันว่าตรงจุดนั้นเนี่ยจุดที่ทำโทษเนี่ยนะคะอันตรายไหม
ตำรวจบอกว่าตอนนั้นรถมันไม่เยอะ
แล้วตำรวจเขาก็คอยดูแลความปลอดภัยอยู่ไม่ห่างนะคะ
เขาก็เลือกแล้วแหละดูแล้วแหละประเมินสถานการณ์แล้วแหละว่าทำได้
สุดท้ายตำรวจก็ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าการลงโทษก็ไม่ได้หนักหนาอะไร
ทางวัยรุ่นสองคนก็สมัครใจอะค่ะ

พ่อแม่เหรอคะก็ต้องเรียกว่ามาพูดคุยกันอีกทีนึง
ผู้ปกครองเองก็พอใจในการรับโทษแบบนี้
คือคือถ้าหนักกว่านี้พ่อแม่ก็ลำบากอะเนอะ

นะคะก็คงจะสำนึกได้บ้างแหละ
นะอย่าทำแบบนี้อีกมันจริงมันอันตราย
ชอบยกล้อใช่ไหมก็เลยให้ยกรถซะเลย
ยกล้อไปเลยเนี่ยยกไปไม่ต้องขี่แล้ว